พาคุณผู้ชม ตำรวจเนี่ยเขาเตรียมกำลังไปเลย
เพราะว่ามีหมายจับแล้วจะบุกเข้าไปจับตัวผู้ต้องหาคดีข่มขืนกระทำชำราว
จังหวะเปิดประตูบ้านเข้าไปจะชาร์จตัวโอ้โหตำรวจเนี่ยถอยหลังแทบไม่ทันเลย
ครับ ปรากฏว่าผู้ต้องหาที่จะไปจับกลายเป็นศพไปแล้วนะคะ
ถูกยิงเสียชีวิตนอนอืดอยู่ในบ้าน พลตำรวจตรีธรัชชาถมปัด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพัทธลุงพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและกู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบบ้านพักที่ตำบลชัยบุรีในอำเภอเมืองพัทลุงค่ะ ในบ้านเนี่ยมีศพของนายเชื่องอ่อนจูนวัย สี่สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ สภาพก็คือนอนคว่ำหน้า ตรวจสอบตามร่างกายพบว่าถูกยิงด้วยอาวุธปืนชนิดลูกโม่ไม่ทราบขนาดเข้าที่แผ่นหลังหนึ่งนัด
และบริเวณท้ายทอยหนึ่งนัด สภาพศพขึ้นอืดแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสามวันได้
ที่ลำตัวยังพบมีดปลายแหลมเหน็บอยู่หนึ่งเล่มด้วย ส่วนในบริเวณที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดค่ะ
โดยก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก่อนเกิดเหตุเนี่ยพันตำรวจตรีวิรัตจีนเมืองหัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรเมืองพัทลุง
เขานำหมายจับของสภ.ลำปำเข้าจับกุมผู้ตายหรือว่านายเชื่องเนี่ยในข้อหาข่มขืนกระทำชำเรา
แต่อย่างที่บอกค่ะพอเจ้าหน้าที่ปิดล้อมและกำลังจะเข้าไปชาร์จตัวในบ้าน
ถึงกับต้องผงะถอยกันออกมาเพราะว่าผู้ต้องหาตามหมายจับคนนี้กลายเป็นศพอยู่ที่พื้นไปแล้ว
พลตำรวจตรีธรัชชาก็บอกนะคะว่าสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนอกจากคดีข่มขืนแล้ว
เชื่องยังมีประวัติที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยให้น้ำหนักว่าสาเหตุการเสียชีวิตครั้งนี้น่าจะเป็นการฆาตกรรม
และอาจมีทั้งประเด็นเรื่องของคดีข่มขืนแล้วก็ยาเสพติด
ก็จะมีการเร่งสืบสวนขยายผลนะคะว่าผู้ตายเคยมีปัญหาความขัดแย้งกับใครอีกหรือเปล่า

บุคคลในครอบครัวแล้วก็บุคคลอื่นที่เกี่ยวพันธุ์มาสอบปากคำโดยละเอียด
เพื่อจะได้สรุปสาเหตุที่แน่ชัดก่อนจะติดตามตัวผู้กระทำความผิด
มาดำเนินการตามกฎหมายให้ได้ค่ะ